เมื่อวานนี้เนี่ยสบคแถลงบอกว่ามีคลัสเตอร์ใหม่ในกรุงเทพ
เป็นคลัสเตอร์ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว
โอ้โหห้างสรรพสินค้าหลายห้างย่านลาดพร้าว
รีบออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ฉันนะ
ประชาชนก็ถามว่าโอ้โหสบคบอกไปเลยไม่ได้เหรอ

ห้างนู้นก็บอกไม่ใช่ห้างนี้ก็บอกไม่ใช่

แต่ในแง่ของหลักกฎหมายเนี่ยคือบางทีสวบคเขาก็ไม่สามารถที่จะ

นี่ไงหรือผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยหลายห้างรีบบอกว่าไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่เซ็น
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจ

ประชาชนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของตามปกติ

ก่อนที่สบคจะบอกในช่วงแถลงวันนี้นะ
ว่าคือที่ไหนกันนะครับ ประชาชนอย่างพ่อค้าที่ขายของแถวด้านหน้าแถวห้างแถวนั้นนะฮะ
แถวรัฐพร้าวเนี่ยบอกว่าก็กลัวนั่นแหละว่าโอ้โหมันจะเป็นห้างเราหรือเปล่า
เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นห้างไหนนะประชาชนที่มาซื้อของแถวห้างย่านลาดพร้าวบอกว่า
ก็มาซื้อของตามปกติฟังแถลงข่าวเมื่อวานของสบค.
อยากให้ระบุให้ชัดเจนไปเลยว่าห้างไหนหรือไปพบกลุ่มก้อนหรือคนติดเชื้อวันไหนเวลาไหน

เพราะรู้สึกว่ามันก็ทั่วแล้วครับ

แต่อยู่เราก็ดูแลตัวเองดีกว่า
ไปที่ไหนตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ปลอดภัย

ผมอยากให้เขาแจ้งไปเลยว่าห้างไหนหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่าคนที่เขาไปก่อนหน้านั้น
เขาจะได้รู้ตัวว่าเขาต้องไปตรวจเพราะเขาไปที่เสี่ยงมา

ถ้าคุณบอกว่าที่แห่งหนึ่งที่แห่งหนึ่งอย่างนี้
แล้วคนที่เขาเสี่ยงที่ไปมาก่อนหน้านั้น
เขาก็ไม่รู้ตัวเขาก็ไปเป็นคัตเตอร์ใหม่

ครับ ค่ะพอยิ่งบอกว่าบอกกว้างแบบนี้ ครับ
ใช่ครับเพราะว่าผมว่าคำว่าคำว่าแห่งหนึ่งแห่งหนึ่งเนี่ย
มันทำให้ประชาชนเขา เขาไม่ไม่มีความชัดเจนนะครับ
วันนี้การแถลงของสบคนะครับ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.

บคควรจะระบุ จุดที่มีคลัสเตอร์ใหม่

นายแพทย์ทวีสินยืนยันว่าสบคไม่ได้ปิดบังพื้นที่
ที่เกิดการแพร่ระบาดใดนะครับ

ขออนุญาตไม่เอ่ยนามก็แล้วกัน

เอาเป็นว่าแจ้งเป็นข้อมูลผ่านทางตาราง
ให้ทราบแทนก็แล้วกัน นะครับซึ่งอันนี้ก็มีข้อ ภาพสะท้อนนะครับจากทางสื่อบอกว่าขอให้ลง
เพื่อสื่อมวลชนจะได้ไปขยายความต่อ

ด้วยที่ผ่านมาอาจจะมีบอกว่าแห่งหนึ่งแห่งหนึ่งทั้งหลาย
ในวันนี้ขออนุญาตได้นำเรียนลงไปในรายละเอียด
แต่ผมขออนุญาตไม่เอ่ยนาม
ก็จะปรากฏอยู่ใน ตารางนี้
เราก็ดูตามตารางการรายงานห้าสิบคลัสเตอร์ที่มีการเฝ้าระวังในพื้นที่กรุงเทพ
ที่สบคแถลงก็แล้วกัน ถ้าผมอ่านตามตารางนะ ตามตารางที่ทางสบคได้แถลงวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ก็จะพบว่าในพื้นที่กรุงเทพเขตย่านลาดพร้าวเนี่ยจะรายงานชื่อคลัสเตอร์เป็นห้างนะฮะ

คุณภาคภูมิก็เลยบอกให้อ่านตามนี้เหมือนกันแต่ตัวเล็กไปนิดหนึ่ง
ก็นี่ฮะคุณหมอแถลงเอาไว้เอกสงค์เอกสารก็คงเยอะแยะนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
เราไปสำรวจห้างแห่งหนึ่งนะครับแถวย่านเอกมัยรามอินทรานะครับ
วันนี้ก็มีประชาชนมาซื้อของตามปกตินะค่ะนะฮะ
หลายท่านก็บอกว่าก็มาซื้อของนั่นแหละนะครับ
เพียงแต่ว่าที่นี่เขาก็มีมาตรการในการป้องกันดูแลอยู่แล้ว

กลัวขึ้นนิดหน่อยอะครับ เพราะว่าเพิ่งรู้
ออกมาแล้วครับซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม
ก็น่าจะมีประกาศบอกคนที่มาหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ระวังพิเศษก็ ถ้างั้นเราก็กลับบ้านดีกว่า เรากลับบ้านกันเถอะไป